สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสาเกงชมพู
แหมเริ่มต้นก็กัดดิฉันเลยนะคะ ทำไมมันหมั่นเขี้ยวเลยนักหนา กลับมาแล้ว
โอ้อยู่ข้างนอกเมื่อวาน
ไม่ได้มาจัดรายการหนึ่งวันโอ้โหมันคันปากมากเลยนะ

เหรอถ้าที่คุณไปบริหารปากบริหารฟันมันยังไม่หายอีกเหรอคะ
ยังต้องกลับมามากัดให้สะบัดทุกข่าวกับเราในวันนี้เลยนะครับ
กับช่วงเวลาดีวันนี้เจอกับเราสองคนผมชนะและคุณชิสานะ
คุณจูด้งเขาติดภารกิจยังไงเดี๋ยวเขากลับมาอย่างแน่นอน
เดี๋ยวเขามีผลงานดีมาให้เราได้ติดตามกันอย่างแน่นอน
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่านั่งเฉยค่ะเราอยู่กันสองคนแบบนี้
ก็อยากได้เพื่อนคุยเพิ่มไงอย่าลืมนะคะส่งไลน์มาพูดคุยกันนะ
ใครไม่รู้ว่าจะส่งยังไงล่ะก็แค่เปิดไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อน
ครับส่งข้อความมาพูดคุยทักทายกันหน่อยช่วงบ่ายแบบนี้นะจ๊ะ

อะเรื่องแรกไปติดตามกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหของแพง
หน้าก็แดงหน้าก็แดงของถูกก็ซื้อเข้าไป

แต่ไม่ได้มีจะซื้อแล้วของถูกตอนนี้

อะไรอะไรก็แพงโดยเฉพาะอย่างนี้เขาบอกว่าผักแพงเหลือเกิน

แม่ค้าโอนเลยบอกว่าไม่ไหวแบบนี้ยอมขายขาดทุนดีกว่า
ตามหาคนซื้อให้หน่อยจ้า
ทุนก็หกสิบขายก็หกสิบเอาทุนอย่างเดียว ต้นทุนร้อยห้าขายร้อยสี่ คะน้าทุนร้อยหกขายร้อยห้าที่ว่าเขาให้
เต็มไปหมดเลยวันนี้มีแต่ผักเรื่อยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยมีแต่ผักลูกค้าไม่มี ค่ะ
แม่ค้าเขาทำไงรู้ไหมนี่จะโทรไปแจ้งตำรวจแล้วนะ

โอ้โหมีแต่ผักจริงอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้มาพูดขำๆนะคุณผู้ชม
บรรยากาศภายในตลาดสี่มุมเมืองนี่คือตลาดใหญ่ที่เขาขายผักจากทั่วประเทศ

แม่ค้าที่ไหนก็ต้องมาที่ตลาดนี้แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไปไหนกันหมด
ไม่มีเลยครับลูกค้าที่จะมาซื้อก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่จะไปขายตามตลาดสดต่าง

เรียกได้ว่าไม่มาซื้อเพราะว่าผักมันแพงแพงแบบแพงจริง
ขั้นแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองเขาอัดคลิประบายเลยนะ

บอกมาเถอะยอมขายแบบขาดทุน

ขายแบบเท่าทุนก็ได้อย่างแรกอย่างแรกผักชีซื้อมากิโลกรัมละหกสิบบาท
ก็ขายในราคากิโลกรัมละหกสิบบาทไปเลย
เอากำรงกำไรไม่ต้องได้เลยเหรอคะ

เช่นเดียวกับกวางตุ้งและคณะรับซื้อมากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
แต่ตัดใจขายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่ขาดทุนก็ยอมขาย
ขายไม่ได้ผักมันก็เน่าไปใช่ไหม

รุปเรียบร้อยผักเน่าใครจะกิน

ถูกต้องครับขณะที่บางร้านเขายอมเทขาย
อย่างเช่นผักชีเนี่ยขายเพียงกิโลกรัมละสี่สิบบาท
ถือว่าถูกนะแต่จริงราคาตอนนี้มันแพงกว่านี้แล้ว
และถ้าหากว่าขายแพงมากไป ไม่มีคนซื้อ

แม่ค้านั่ง สวยนั่ง ยิ้มเนี่ย เขาไม่ได้ว่า ดีใจนะ ซื้อ มา สี่สิบแผ่น เก่งมาก

ต้นหอมล่ะต้นหอมราคาเป็นยังไง
เขาบอกว่าขายส่งแบบมัดหนึ่งนะมัดใหญ่อะสองร้อยสี่สิบบาท
หอมนี่แพงมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ค่ะ ข้าวผัด แล้วเผื่อมันจะแพงกว่านี้ แล้วจะจะกิน ไม่ใช่ข้าวผัดด้วยแต่ถ้าจะกินหมูกรอบหรือหมูแดงทำไง
ไม่มีต้นหอมนะ มันจะขาดรสชาตินะ ต้นหอมเออมันจะขาดรสชาติ คุณชอบต้นหอมเนาะ

เขาบอกว่าโอ๊ยอะไรมันก็แพงแล้วติ๊กต๊อกเนี่ยเอาจริงให้เรียกว่าเจ๊ เจ๊อะไรคะ
เจ๊แอ้ก็ได้จะแอแอแออะไรก็แล้วแต่แต่เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเจ๊แอ้เนี่ยนะ
ไม่ไหวแล้วช่วยมาซื้อผักกันทีถึงมันจะแพงยังไงซะถ้ามาพูดคุย เจรจา กับเจ๊แอ้ เจรจาจ้า
อาจจะลดให้เพราะว่ายังไง ดีกว่า ปล่อยให้มัน เน่าไง ไม่มีราคาปักป้ายเลย จ้าทุกคจริงค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าแต่อย่างนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เพราะว่าถึงแม้ช่วงนี้มันจะแพงแต่เดี๋ยวพอใกล้เข้าหน้าหนาวเดี๋ยวผักมันจะเริ่มเยอะมากขึ้น
พอผักมันเริ่มเยอะล้นตลาดราคามันก็จะตกลงมาเอง
อันนี้พ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องทำใจเนอะเดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาลงนะ
ถูกมันเป็นไปตามเรื่องของอุปสรรคอุปทาน

แล้วก็รวมไปถึงราคาน้ำมันที่มันยังขึ้นอยู่ตอนนี้

น้ำก็ท่วมด้วยเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาทำให้ราคาผักแพงนะคะ
ให้กำลังใจทั้งพ่อค้าแม่ค้าและคนซื้อแหละนะคะ

เอาแบงค์ปลอมไปตระเวนซื้อของล่าสุดเจอที่อุดรธานีค่ะ

ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุสักสามสิบปีสวมเสื้อเชิดลายสก๊อตนะคะ
เขาเข้ามาซื้อของในร้านเนี่ยเป็นมูลค่าแค่สี่สิบบาท

แต่ว่าจ่ายแบงค์พันบาท อ่าจ่ายแบงค์ใหญ่เลย นะต้องได้ทอนเก้าร้อยหกสิบบาทถูก ไหมคะ อะ อืม เออ ก็ ถูกแล้ว
แต่ว่ากว่าที่เจ้าของร้านจะรู้ตัวเนี่ยนะคะก็ตอนที่ใช้แบงค์ฉบับดังกล่าวเนี่ยนะคะ
จ่ายค่าอัดลมให้กับพนักงานส่งของในวันถัดมาก็คือเอาแบงค์พันที่มิจฉาชีพเนี่ยนะคะอ่าจ่ายให้ค่า

แบงค์นั้นมาแล้วก็ขายใช้ต่อไป
เอาไปใช้ต่อก็คือไปจ่ายให้กับพนักงานที่เหมือนกับเอาน้ำอัดลมมาส่ง
น่าจะเป็นพวกรถใหญ่เอาของมาลง

ผู้เสียหายอีกคนนึงก็มีร้านตั้งอยู่ห่างจากร้านแรกแค่หนึ่งกิโลเมตร

ใช้แบงค์พันธุ์มาซื้อของเจ็ดสิบบาทนะมุกจะมาแบบนี้
ซื้อของน้อยแต่ว่าจ่ายแบงค์ใหญ่นะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
กว่าจะรู้ตัวก็โอ้โหผ่านไปหลายวัน แถมเจ้าของร้านคนนี้นะคะไม่มีหลักฐานด้วยว่า ครับ
ใครเป็นคนเกาะเหตุเป็นคนมาซื้อรู้แต่ว่าว งจรปิดไง
ฉันได้แบงค์ปลอมมาแล้วอะค่ะ ใช่นะคะก็เลยแบบ แต่ร้านแรกเขามี
ลองคุยกันแต่ละร้านว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันไหมนะคะ
แล้วพอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็อ้าวรู้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เรื่องต้นนั้นผู้เสียหายนำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อเร่งติดตาม
ตัวผู้ก่อเหตุนั้นมาดำเนินคดีนะแล้วก็ยังฝากไปถึงผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
อย่าไปทำแบบนี้อีกเห็นใจเจ้าของร้านขายของเขาด้วย
ด้วยความที่ว่าเราก็ยังไม่ได้เจอตัวผู้ก่อเหตุถูกไหมก็อาจจะต้องบอกว่า
ถ้าเกิดว่าผู้ก่อเหตุเขาได้แบงค์นี้มาจากที่อื่นโดยสุจริตใจ
โดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นแบงค์ปลอมก็ต้องว่ากันไปอีกแบบนึง
แต่ก็ต้องไปตามหาต้นเหตุว่าเอ๊ะไอ้แบงค์ปลอมเนี่ยได้มากันที่ไหนยังไงแน่
ที่ไหนเออนะคะอันนี้ก็ถือว่าเตือนกันแล้วกันเพราะบางทีอาจจะระบาดไปที่อื่นด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าใครที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินก็ยิ้มใช่ไหมล่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไปติดตามหน่อยครับ
กรณีที่ข่าวที่ถูกแชร์ออกมาในโลกโซเชียลนะฮะบอกว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ให้ยืมหมื่นหนึ่ง
เป็นผมผมเอาเลยนะ อะแต่ติดตามกันหน่อยเพราะข่าวนี้มันไม่ใช่ข่าวจริง ใช่ไหมคะ
เพราะว่าทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและธนาคารกรุงไทยก็ออกมาเตือนแล้วนะว่าข่าวนี้ปลอมจ้า
ไม่จริงจ้าเนื่องจากทางภาครัฐและธนาคารนะครับ
เขาไม่มีบริการให้สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว
และขอให้ร่วมมือกันก็คือไม่ส่งข้อมูลนี้
ไม่แชร์ข่าวนี้ต่อไปเพราะมันเป็นข่าวปลอมนะฮะ
หรือข้อความทางไลน์ที่มีลิงก์แปลกมา
ไอ้ที่ประเภทว่าจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์มาเลย ค่ะ จ้า
นั่นแหละครับให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่า
นั่นจะเป็นมิจฉาชีพและถ้าหากว่ามีข้อสงสัยประการใดโทรไปแจ้งนะฮะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อุ้ยเยอะจังก็โทรไปได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

มาดูอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่มีคุณสมบัติเข้าในการรับสิทธิ์บัตรคนจน
จะยกมือหรือยังอย่าเพิ่ง
ต้องดูก่อนแล้วก็ถ้าใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าสิทธิ์แล้วแล้วก็ลงทะเบียนเร็วนะ
เดี๋ยวจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ
ฟังรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะเรื่องนี้หลายคนสนใจนะ
โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า
เรียกกันคุ้นหูว่าบัตรคนจนนี่แหละค่ะ
นับตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนมาคือตั้งแต่ห้ากันยายนจนถึงตอนนี้นะคะ
มีคนลงทะเบียนไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนคน
และตรวจสอบคุณสมบัติได้ก็คือสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ย
คือประมาณสิบเจ็ดล้านเก้าแสนคนค่ะ
ซึ่งจากนี้นะก็รอเพียงการยืนยันคุณสมบัติอีกครั้ง

ส่วนคนที่เจอกับการยืนยันว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง
ถ้ารู้แบบนี้ก็ต้องรีบดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง

ต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้
จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ทั้งจะเป็นการลงทะเบียนทั้งเว็บไซต์รวมถึงหน่วยงานที่รับลงทะเบียนด้วย

ใช่ค่ะคนคนจนก็คือรายได้ไม่เกินแสนต่อปีนะคะ
ก็ตามสิทธิ์นั้นคุณก็จะได้รับค่าใช้จ่ายต่อเดือนมากมายหลายอย่าง
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็แบ่งเบาภาระเราด้วย
เรื่องเงินเงินทองเนี่ยบางทีมันพูดยากนะ
ขนาดเพื่อนกันอย่างนี้ยืมตังค์กันอะใช่ไหม ก็ใช่
ถ้าเล็กน้อยพอจะช่วยให้ได้ ก็ช่วยได้
แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้โหไปถามบ่อยไปขอยืมบ่อยก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อย่างสาวคนนี้โอดครวนเลยครับโดนยืมตังค์บ่อย
แล้วไอ้ที่ยืมไปครั้งก่อนก็ยังไม่คืนเลยแล้วจะมายืมอีก
บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวแล้วแบบนี้ถ้าจะเลิกคบก็เลิกคบไปเลย
กูไม่เห็นใจเพื่อน พูดอะไรทำร้ายจิตใจเพื่อนตลอด ยืมมากี่ครั้งคืนกูกันบ้างไหม คืนกูบ้างไหม พูดมาได้ยังไงว่ากูไม่ให้ยืมแต่ก็เห็นอยู่เงินแค่ไม่กี่หมื่น เห็นมึงซื้อรถตั้งเป็นล้าน เห็นกูซื้อบ้านเห็นกูไปเที่ยวกับลูกกับผัว
อะไร กะจะไม่ให้กูใช้ชีวิตเลย
ในขณะที่กูนั่งปลาร้ากับลูกกับผัว
แต่พวกมึงไปเที่ยวแล้วก็เลิกคบกูอะไรวะ
อะไรนักหนาจะยืมแต่เงิน
ไม่ทำอะไรกันเลย
โอ้โหเข้าใจความ รู้สึกเหมือนกันนะท่าทาง

ค่ะระบายมาหมดเปลือกเลยอะ

แต่ผมว่าใครที่ชื่นชอบจะเล่นโซเชียล
น่าจะคุ้นเคยกับคนคนนี้

เธอก็ออกมาระบายแล้วครับว่าถูกเพื่อนเนี่ยยืมเงิน
แล้วยังไงเวลาไปทวงก็ยังไม่ได้
แล้วจะมายืมใหม่พอไม่ให้ก็จะเลิกคบเลิกคบ

แล้วมีการว่ายังไงเห็นไปเที่ยว

เห็นออกรถใหม่ซื้อบ้านใหม่มีชีวิตดี

เออให้เพื่อนยืมแค่นี้ไม่ได้หรือยังไงมาโกรธมาค้อนเราอีก
อารมณ์ประมาณแบบนั้นเอาล่ะเธอก็คงจะไม่ไหวแล้วจริง

แม่ค้าออนไลน์คนนี้นะฮะนอกเหนือจากพูดระบายแล้วนะ
ยังเขียนข้อความประกอบในคลิปนี้ด้วยนะ
บอกว่าเธอจะเปลี่ยนเบอร์เพราะโทรมาร้องไห้กันแบบนี้
มันตกทั้งวันเลย คืออารมณ์สภาพจิตใจมันไม่ดีอะ ค่ะ
แทนที่จะเป็นเช้าที่สดใสต้องมานั่งฟังเรื่องดราม่าของใครต่อใครที่จะขอยืมเงิน
ถามว่าคุณจะรู้สึกยังไงถ้าเจอแบบนี้ทุกวัน
เราก็ดิ่งไปด้วยไง เออแล้วเธอบอกว่าเธอเจอแบบเนี้ย

นั่นแหละฮะเธอบอกว่าเนี่ยเธอไม่ได้มีเงินฝากนิ่งเป็นพันล้านนะจ๊ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอได้มาน่ะก็คือหากินทุกวัน
เธอขายออนไลน์นี่ขายครีมใช่ไหม
ถูกขายครีมกระปุกละสามร้อยเก้าสิบเธอว่างั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันครีมอะไรแหละแต่เธอก็ตั้งใจทำมาหากินผ่านออนไลน์ของเธอ
เนี่ยเธอบอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าเลิกคบด้วยเหตุผลแบบนี้ก็เลิกคบไปเลย
เออนะคะนี่ก็เป็นคลิปแต่ละเหตุการณ์ที่เธอน่ะได้ทำออกมา

คือแต่ละคลิปเธอน่ะมีคนดูเยอะแยะมากมาย
แต่ไอ้คลิปที่แบบว่าระบายเรื่องของเพื่อนมายืมเงินแล้วถ้าไม่ให้จะเลิกคบเนี่ยนะ

ดิฉันว่ามีหลายคนที่รู้สึกแบบเดียวกับเธอ

เพื่อนยืมยืมแล้วไม่คืนแล้วคนทวงก็ทวงไม่ได้

มันก็ลำบากใจนะคะมันก็คุยกัน
อย่างที่คุณชนะพูดแต่ต้นเลยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย

แบบเราเกรงใจเนอะมีสักสองร้อยไหม
อ้าวฉันจะเลิกคบคุณแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย

เห็นไหมอันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ

จะมาต่อเป็นแตงโมไปได้แหม
เออแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองมันพูดยากจริง
คนให้ได้ก็ให้แต่ถ้าให้ไม่ได้จริงก็อย่าไปโกรธเขา

สู้กันต่อไปนะคะพวกเราสองคนก็ทำมาหากิน

เอ้ามาสู้กันต่อนะคะ

ขับรถบนท้องถนนมันก็ต้องสู้กับอารมณ์คน จริง

โดนผู้ชายคนหนึ่งมาบีบแตร่ใส่เธอ
เอ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรล่ะไปดูกันค่ะ

เพิ่งตัดสินใครนะฟังเรื่องราวก่อนแล้วกัน

ของรถเก๋งคันนี้ที่มีผู้หญิงคนนี้ขับอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วไม่ได้มาแค่ส่องดูเฉยมา
ทุบประตูทุบกระจกด่าทอดูสังเกตจากคำพูดแล้วไม่น่าจะใช้คำพูดสุภาพแน่นอน
อย่าไปฟังเลยเอาดูแค่รูปปากก็พอแล้ว
ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะบนถนนราชดำเนิน
เขาก็นำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าหญิงคนนี้ขับรถเก๋งไปถนนราชดำเนิน
ใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตยพอผ่านช่วงทางโค้งบริเวณทางเข้าถนนดินสอเนี่ย
รถมอเตอร์ไซคันนี้นะคะเขาขับเลี้ยวเซมาปาดหน้านะแล้วตัวเธอก็เหมือนกับบีบแตรเพื่อเตือน
แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจค่ะหันมาตะโกนใส่เธอแบบนี้เธอคิดว่าไม่มีอะไรก็เลยขับรถต่อไปตามปกติ
แต่สุดท้ายยังไง สุดท้ายผู้ชายคนนี้ขับรถขี่รถตามมาหาเรื่องด่าทอต่างๆนานาตามที่เห็นเป็นคลิปนี่แหละ
เกิดเหตุเธอก็เลยไปแจ้งความที่สอนอชนะสงครามแต่ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเช็คทะเบียนรถแล้วเนี่ยมันเป็นรถของเจ้าของคนเก่าที่โอนลอยมาภาษีรถก็ขาดต่อทะเบียนอีกก็เลยไม่รู้จะเอาผิดยังไง
เธอก็เลยทำได้เพียงแค่ทำใจแล้วก็เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันนะคะ
แต่ผมว่านะถ้าเกิดมันมีความเสียหายที่บริเวณรถแล้วเราก็ ควร ลองปรึกษาประกันดูไหม
เออว่าจะ เอาผิดอย่างไร ค่ะ เพราะมันต้องมีการเคลม
แล้วเดี๋ยวทางฝั่งประกันเขาอาจจะไปตามเรื่องต่อให้ อืมแต่ประกันส่วนใหญ่เขาก็ต้องใช้หลักฐานพวกใบขับขี่เจ้าของรถอีกอะ
แต่อย่างนี้ในเมื่อมีหลักฐานไงมีกล้องวงจรปิดแล้วมันมีความเสียหายเกิดขึ้น

ยังไงลองลองพูดคุย ลองดูลองดู
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้น่าเห็นใจฮะที่จังหวัดนครปฐมตำรวจต้องไปช่วยสาวคนหนึ่ง
วัยเพียงแค่สิบหกปีแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะมีแฟนอยู่ด้วยใช่ไหม
แต่แฟนเธอดันติดยาแล้วมีการบังคับให้เธอน่ะตัดนิ้วตัวเองเพื่อพิสูจน์ความรักอะครับ

ได้ยินไหมว่านิ้วขาด ผู้หญิงคนนั้นอะ ค่ะ
ขึ้นรถเตรียมที่จะต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะ ค่ะ
ใช้เวลานิดนึง อาจจะ ไม่ทัน เหตุ อืม แต่ น่าเห็นใจน่าเห็นใจตำรวจเองเขาพยายามช่วยแล้วนะ
นี่คือนาทีที่ทางตำรวจสภบางเลนฮะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนฮะ
นางสาวการซินีอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง

ถูกนายทองพลุคำยาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เมายาบ้าฮะแล้วซ้อมไปที่ใบหน้าเขียวช้ำ

คิดว่านาง การซีนีเนี่ยนางสาวการซีนีเนี่ยอายุสิบหกเนี่ย

โอ้โหแล้วไปบังคับให้น้องเนี่ยน้อง๑๖

แต่อย่างนี้ด้วยความที่ว่าเธอยังเด็กอะ

เนี่ยดูสภาพแผลแล้วก็หวาดเสียวตาม

หึงหวงเพราะคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมีคนอื่น
และเห็นว่าเคยถูกทำร้ายบ่อยครั้งด้วย

ลองฟังเสียงช่วงเวลานั้นหน่อยครับ
ภรรยา ทำร้าย ร่างกายกัน เด็กหญิงหนึ่งราย หนูโดน ซ้อมอีก แล้วแม่ นาราพิรมลำเลียงจากรถยนต์ไม่เอา แล้ว หนูไม่เอาแล้ว นาราหนึ่งจากรถยนต์บางเลน ตอนนี้หนูกำลังไปโรงพยาบาล

ก็ไปจับตัวนายทองพลุนะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนของผู้หญิงคน
สักครู่นี่แหละแล้วนายทองพุนี่แหละคนก่อเหตุอย่างแรกเลยตรวจก่อนมีสารเสพติดหรือเปล่าตรวจปัสสาวะ ม่วงแก่ๆเลยครับแทบไม่เหลืองเลยครับ โอ้โหแบบนี้ก็มีสารเสพติดก็คือตัวเองยอมรับว่า อ้าวชัดๆเลยสินะ ค่ะ

ก็เลยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาทำร้ายร่างกาย

ทะเลาะกับนายทองพลูเนี่ยเป็นประจำตัวนายทองพลูเนี่ยชอบถามว่า
ผ่านผู้ชายมากี่คนแล้ว คือความคิดอะ ความคิดอะเป็น แบบนั้นอะเอ้าผ่านมาแล้ว ก็คือ
ก็ติดยาด้วยเออแล้วชอบคิดว่าฝ่ายหญิงจะไปมีคนอื่น
ก็ชอบบอกให้ฝ่ายหญิงเนี่ยทำการพิสูจน์ตัวเองอืม
ตัดนิ้วมืออ่าคิดว่าเป็นยากุซ่าเหรอ เออ เออนั่นน่ะสิ
ตัวเธอเองผู้หญิงเนี่ยเขาต้องยอมรับนะ
บางทีเขาอาจจะแบบประสบการณ์น้อยก็หลงเชื่อ เขาก็กลัวไง
เออกลัวด้วยนะยอมตัดนิ้วตัวเองครับด้วยกันไกลนี่แหละฮะ
เหรอคะเคยโดนตัดมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยช่วงเดือนกันยายนปีหกห้า
ก็ไม่นานในเดือนที่แล้วเอง โอ้อะไปถามแม่ของฝ่ายหญิงหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็มารับตัวน้องเนี่ยไปรักษาต่อแล้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลสิรินทรเขตประเวทกรุงเทพนี่แหละ
ต้องช่วยกันดูแลนะเอาจริง ยิ่งเป็นวัยรุ่นด้วย
เยาวชนด้วยอายุสิบหกเองแบบนี้
น่าจะต้องเพิ่มโทษไปอีกได้นะ ใช่ค่ะเพราะยังไม่เป็นเยาวชน
ยังไม่เกินสิบแปดปีนะดูข่าวนี้ก็ต้องไปเตือนลูกหลาน
เหมือนกันที่บางทีผู้ใหญ่บอกอ๋ออย่าเพิ่งมีรักในวัยเรียน
บางทีบางเรื่องเราอาจจะรู้ไม่เท่าทันก็ได้
อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ ส่วนเรื่องรักที่สมหวัง
เป็นรักที่สวยงามเรียกได้ว่าไม่มีพรมแดนอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมครับสาวสองอันนี้ผมไม่ได้พูดบูลลี่แต่ประการใด
สาวสองฮะเรื่องของเพศสภาพนะใช่
สาวสองแต่งงานกับสาวหล่อ
บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ
อยากให้ดูนี่คือความสวยงามความงดงามของความรัก
ที่ไม่มีเรื่องของพรมแดนกับเพศสภาพ ถูกต้อง
กีดขวาง อะเท่าที่เห็นอย่างที่ผมบอกไป ใช่ค่ะ
อ่าเจ้าบ่าวนี่คือ ส่วนเจ้าสาว สาวสองครับ ก็คือสาวหล่อครับ
แต่ดูเขาแต่งตัวตรงตามเพศนะ
งั้นไปรู้จักกันหน่อยนะครับคนแรกครับ
คุณตะวันฉายสาวสองนะที่ผมเล่าไปส่วนอีกคนนะฮะ
คุณกันนิกาก็คือสาวหล่อเพิ่งจัดพิธีแต่งงานไปเมื่อช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมหกห้านะฮะ
ที่ผ่านมาไม่นานนั่นแหละก็ได้เห็นภาพกันอยู่ได้เห็นช่วงเวลากันไปนะครับ
แล้วทีมงานของเราก็เลยลองสอบถามไปยังคุณตะวันฉายว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นยังไง

เขาบอกว่าตัวเขากับสาวคนนี้คบกันมาสองปีแล้วนะ

คบกันมาตอนแรกแน่นอนเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน
แต่ทางนี้คุยไปคุยมามันเหมือนลงล็อก

ถูกคอถูกใจ ตัดสินใจศึกษาดูใจกันอยู่ภาคหนึ่ง
แล้วก็ปรึกษาทุกเรื่องกับทางครอบครัวนะ

บางอย่างที่คนอื่นเขาอาจจะคิดว่า

แต่ลองเปิดใจแล้วลองพูดคุยดู

นี่ก็ต้องนับถือชื่นชมทั้งญาติฝ่ายเจ้าสาว

ดีมากอันนี้ชื่นชมเลย ก็อย่างที่ผมบอกคือเริ่มต้นจากการเปิดใจคุยกัน แล้วมันต้องเปิดใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ นี่ไงนี่ไง
มันจะได้ไม่มีกำแพงกั้นซึ่งกันและกัน
และเมื่อความรักสุขงอมได้ที่
ก็เลยตัดสินใจแต่งงานแบบนี้ครับ
ภายในงานก็มีญาติผู้ใหญ่แล้วก็บรรดาเพื่อนสนิทของทั้งคู่
มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากเลยทีเดียว
เอาภาพน่ารักภาพสวยงามแบบนี้เอามาให้ดูกัน
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันกับทุกคน
ทุกเพศทุกวัยทุกเพศสภาพด้วย

ถ้ามีต่อกันแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ
ส่วนใครรักที่จะทานอะไรอร่อยแล้วก็มาทางนี้
ใช่ไหมคะพาคุณผู้ชมไปทานไอศครีมดีกว่า

ติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
นี่เลยเมนูที่แนะนำวันนี้

เป็นสไตล์มินิสำหรับสาวที่อยากจะชิมหนุนนิด

เนอะคือยังไงเล่าซิประสบการณ์คุณอะ

ผมก็ชอบทานอะไรหลายรสชาติ

รักพี่เสียดายน้องอยากกินวานิลาอยาก กินช็อกโกแลตแล้วปิด ท้ายด้วยมะนาวเชอร์เบต ค่ะเออ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าจะกินลูกใหญ่โหกินไม่หมดแน่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นทางเลือกใหม่เป็นไอศครีมโคนแบบมินิปุ๊กปิ๊กน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ทานกันสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาเสิร์ฟมาในจานกระดาษที่เจาะเป็นหลุมอะเออแล้วก็เสียบเสียบใส่อุ้ยมันน่ารักน่ากิน

บอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันว่าร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านสังกษีค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เปิดขายทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งนะคะ
ก็ ไปเลือก ซื้อเลือก กินกัน ตาม อัธยาศัยหรือว่าอยากจะ เข้าไปดู ต่อว่าเอ๊ะเขามีคลิปอะไรให้เราดูอีกบ้างไหมวานิลาแล้วก็สตรอ เบอรี่ ค่ะทุกคนมา ลองกันนะ

ฮ่า
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างเขาว่ากันว่าวรยุทธ์ใดในใต้ล่าล้วนแล้วแต่วัดกันที่ ความเร็ว

สกิดยิ้ม

สั้นแต่ได้ใจความเพราะมันเร็วมาก

โอ้ยตุ๊บปั๊บปั๊บชิบปั๊บ

คุณไวมากเลยนะคุณคุณไปฝึกวิทยายุทธ์มาพร้อมเขาป่ะเนี่ย
โอ้โห ดู นะปั๊บเอาขออีกทีขออีกทีดูอีกทีสิอัน หนึ่ง
แล้ว

ฝึกกำลังภายในกันแบบว่าวิทยายุทธ์ชาวจีนเลยมาเลย

จริง กันได้หมด เฮ้ย คือดิฉันก็พยายามจับผิดนะว่าเฮ้ยพลาดช็อตไหนไปไหมไม่มี โอ้ไวจริงอะ บอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ตบแล้วยังไงก็ไม่โดน
แต่อย่างเดียวที่โดนสำหรับผู้ชายคนนี้ โดนใจ
มีดแทงเลยเดินมาเสียบ นึกว่าก็จะจบสวย
ไม่จบสวยโมโหความมีดมาใส่บวกเข้าไป แซวเล่นแซวเล่น ไปหยอกเมียแล้ว
โดนใจถูกแล้วคุณชิสา จ้าอยู่กันแบบนี้ก็สนุกสนานกันไปนะจ๊ะ
ค่ะน่าจะมีเพราะวิทยายศมันต้องฝึกหลายวิชา
คุณก็ถือว่าเข้าขั้นอยู่เหมือนกันขั้นต้องไปโรงพยาบาลค่ะ
เอาอย่างนี้ไปต่อกันเรื่องราวของการถ่ายภาพกันดีกว่านะจ๊ะ
เวลาที่จะถ่ายภาพโพสต์ที่สวยมันก็ต้องมีแบบทักษะ
มีเทคนิคการโพสต์จะยืนยังไงจะแอคติ้งแบบไหน
ต้องอาศัยช่างภาพมืออาชีพช่วยแบบนี้ค่ะ

หรือต้องมีคนคอยแนะนำว่าคุณต้อง โพสต์แบบไหนยืนท่า ไหนอะไร อย่างไรTake สองของผู้หญิง นะครับให้การเอียงซ้ายนิดนึงนะครับ

คุณนี่ฝึกหลายวิทยายุทธ์เหมือนกันเนอะ
เป็นไงแล้วตอนนี้เป็นไงคะ
นี่คุณโอเวอร์แอคติ้งจะเป็นแบบนี้

คืออย่างที่บอกบางทีเราไปสถานที่ท่องเที่ยวสวยอะ
วิวดีอากาศดีแต่ถ้าไปยืนโพสต์แบบเฉยอะ

ไม่มีทางจะรู้ดีเท่ากับคนในพื้นที่
ใช่เขาจะช่วยแนะนำเราได้
ว่าจะได้แบบคอนเทนต์สวย
สะบัดกระโปรงยังไงทำหน้าแบบไหนโพสต์ยังไง

เอาจริงคุณต้องฝึกคุณต้องทำ
ทำให้สวยทำให้ดีทำด้วยความตั้งใจ
อันนี้คือคุณอินเรื่องนี้มาก

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า
เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้พลาดจริงค่ะ

เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้ว

แต่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามตอบ

คู่กัดสะบัดข่าว

การโพสต์ท่าจะได้ตามถูก
แต่ถ้าหากว่าคุณไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม

อาจจะต้องเจอกับภาวะที่อันตราย

ที่ฝรั่งเศสนะคะเป็นพายุทอนาโด
สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน

ภาพเหตุการณ์นี้เป็นพายุทอนาโดพัดผ่าน
เราจะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมืดมิด
มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเลยค่ะ

ซึ่งสื่อท้องถิ่นรายงานว่าพายุทอนาโด
ที่ก่อตัวขึ้นเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่มาก

ให้กับบ้านเรือนประชาชนกว่าหกสิบหลังคาเรือน
โรงนาหลังคาโบสถ์เนี่ย

ถนนสายหลักก็มีเสาไฟฟ้า

หมู่บ้านใกล้กับท่าเรือกาเลทางตอนเหนือของฝรั่งเศส

เขาว่ากันว่าเป็นมินิทอนาโดนะ

ลมพัดคืออะไรกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทำให้โครงสร้างพื้นฐานในหลายพื้นที่นะคะ

เหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บด้วย
รายนะตอนนี้ทางการฝรั่งเศส
ก็สั่งอพยพประชาชนประมาณ

คุณชิสาดูสภาพ

มันจะขนาดไหนแล้วเขาบอกอย่างนี้ว่าทอนาโด
ส่วนใหญ่จะเกิดแถบอเมริกา
บ้านเราก็จะไม่ได้เจออะไรหนักขนาดนี้

เรื่องของพระเราก็เล่ากันเยอะ

ใช่ค่ะแต่ถ้าพระไม่ดีเราต้องมาเล่ากันเนี่ย

ตอนกลางวันเห็นว่าเป็นพระตอนกลางคืน

อ้าวผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว

นี่เขาว่าเป็นโจร
เป็นผู้ก่อเหตุนี่สาดมาจากทางโค้ง

ควันขโมงเลย ฟิว ไป แล้ว โอ้โฮค่ะ

วังน้ำโจรตำบลแจงงาม

ให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายที่ขี่รถจักรยายนพ่วงข้าง
ไปขโมยเสาเหล็กเต็นต์ในวัด

ของวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา ค่ะ

เห็นแค่ผ่านเนี่ยแวบเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้โหทำอย่างกับเป็นแข่งฟุตบอล

ลองปรับจับภาพช้าดูแล้วมาเปรียบเทียบ

เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันพระแถวนั้นนี่หว่า

มีความใช่มีความคล้ายกับ

ของพระพีรพัฒน์
ที่เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอด่านช้าง

สีนี้เลย แล้วก็มีวงแดงแดง

ก็จะมีลักษณะด่าง

แล้วยิ่งเห็นคนขี่

ต้องครับคุณชีสาตำรวจเลยบุกไปที่วัดที่อยู่ในอำเภอด่านช้าง
เชิญตัวพระพีรพัฒน์มาสอบปากคำที่โรงพัก
โอ้โหเจ้าตัวมาถึงรับสารภาพเลย
ตอนกลางวันเป็นพระอโยมเอ้ย

ขโมยกลางคืนเป็นขโมยไปลักเสาเต็นต์ของวัดวังน้ำโจรจริง

มีเงินใช้จ่ายตำรวจนำตัวไปศึกเลยท่าน
แล้วก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนครับ
โอ้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนอะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่าแบบนี้จะทำให้เราไม่นับถือเรื่องใส่พระแล้วนะ

หนูน้อยคนนี้มีอาการดีอกดีใจแบบสุดไปเลย
แล้วเขาดีใจเพราะอะไรเดี๋ยวตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูความน่ารักของหนูน้อยคนนี้ค่ะพอได้รู้

มาเล่นถึงที่บ้านอาการก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
หนูใส่รองเท้ารองเท้า

มา ไปฝั่งนู้นไปรับเขาฝั่งนู้น อะไรขนาดนั้นน่ะ อะไร ใจฉันมี
แต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอ อ่าเป็นไงน่า

มา จานไม่ล้างแล้ว โอ้โห

จะไปหารองเท้าใส่แต่รองเท้าอีกอยู่ฝั่งหนึ่ง
ผิดบ้านไอ้หนูทางนู้น นู้นไปฝั่งนู้นไปรับเขาฝั่ง

เริ่มต้นในการขี่รถเด็กเล่นนะ

ขอบคุณคุณผู้ชมนะติดตามมาตลอดทั้งรายการค่ะ
นะคะภาพปิดท้ายเป็นภาพความน่ารักของพ่อลูก

อะเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพเมื่อสักครู่
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ติดตามกับรายการต่อไป

ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน

กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะ
ครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ